ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองก็เช่นกันนะคะ
มีฝนตกลงมาแล้วก็บางทีพอมีน้ำที่รอการระบายอยู่
เวลาจะไปทำงานไปเรียนหนังสือก็ลำบาก

ถ้าเกิดว่าเจอน้ำท่วมขังทำยังไงกัน
บางคนบอกว่าต้องถอดถุงเท้าพกน้ำสะอาดไป
แล้วก็ไปล้างเช็ดให้แห้งแล้วค่อยใส่ถุงเท้า
แต่ว่าคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมในโลกโซเชียลเนี่ย
มีนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศล่มเกล้า
เขาจะต้องผ่านน้ำที่มันเจิ่งนองอยู่
คุณครูเขามีไอเดียมีวิธีการ

โดยที่เท้าไม่เปียกน้ำเลยสักหยด
น่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยนะคะ ครับ
ปูนปูนรถไฟมาแล้ว

เด็กอนุบาลกำลังยืนเกาะแผงกั้นจราจร
เข้าโรงเรียนแผงแดงขาวแบบนี้

ครูผู้เสียสละนี่เด็กเปียกแต่ครูรุยน้ำเท้าเปล่าเลยนะเนี่ย
นี่แหละในโพสต์นะเขาบอกว่าสายด่วนน้ำท่วม

ถึงน้ำจะท่วมแต่ก็มีมุมน่ารักให้ยิ้มได้
น้ำท่วมสารศาสตร์วิเทศล่มเกล้านะคะ
นี่แหละคนถ่ายคลิปก็น่าจะเป็นผู้ปกครองที่มาส่งเด็กล่ะค่ะ
แล้วก็ชมคุณครูด้วยบอกว่าไอเดียดีมาก
คลิปนี้เนี่ยนะแชร์ไปเนี่ยประมาณสิบชั่วโมง
มีคนเข้าชมเป็นล้านเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมคณะครูที่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างดี
แล้วก็ยอมเสียสละตัวเองลุยน้ำท่วมขัง
เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าแม้ว่าน้ำจะท่วมโรงเรียน

เด็กอย่าขี้เกียจอย่างงองแงนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัย
กลัวว่าแผงกั้นนี้จะล้มลงมาแล้วเด็กจะได้รับ อันตรายเออใช่ครับ

หนึ่งแผงกั้นเนี่ยมีคุณครูประคองอยู่ถึงสามคน

การที่จะเข็นข้ามฝั่งให้เด็กไม่โดนน้ำเนี่ยนะคะ

แล้วพอเข็นไปแล้วถึงฝั่งที่ไม่เปียกน้ำแล้ว

เป็นอีกหนึ่งกิมมิกแต่ว่าก็เป็นห่วงคุณครูด้วยนะคะ
หลังจากส่งเด็กแล้วอย่าลืมล้างเท้าให้สะอาด

นี่ที่มาของคำว่าเรือจ้างหรือเปล่า
นั่นสิแต่ว่าที่ห่วงกันว่าจะแผงกั้นจะคว่ำจะล้มหรือเปล่า

คอยช่วยกันดึงไว้อยู่นะครับคอยประคองอยู่นะครับ
เปลี่ยนวิธีกันไปนะคะก็เป็นการดูแล